เรื่องนี้ก็สลดแล้วก็สยองมากจริงเนี่ยนะคะ

คนที่ก่อเหตุเนี่ยนะขี่มอเตอร์ไซค์เอามีดพระเปื้อนเลือดอยู่ตะก้าข้างหน้า
ไปที่โรงพักแล้วก็บอกว่าผมนี่แหละคือคนที่ตัดหัวแล้วก็เอาหัวเนี่ยไปโยนทิ้งแม่โขง
ครับ นี่ค่ะคุณผู้ชมความคืบหน้าในเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่คุมตัวเรียบร้อยแล้วแล้วเขาคนที่ก่อเหตุเนี่ยดูไม่ได้สะทกสถานกับสิ่งที่ทำ
แต่ต้องเล่าเหตุการณ์ก่อนเพราะว่ามันสยองจริงค่ะเกิดขึ้นเมื่อวาน
ตำรวจสภ.รัตนวาปีเนี่ยนะคะได้รับแจ้งว่านายสุริยะสมบูรณ์อายุ หกสิบห้า ปีที่เป็นประธานสภาอบตบ้านต้อน
ที่จังหวัดหนองคายเนี่ยถูกนายวิเชียนชัยนุษย์อายุ สามสิบ ปี
เป็นชาวบ้านที่ก่อเหตุใช้มีดพระฟันคอจนคอขาด
แล้วก็เอาคอเนี่ยไปโยนทิ้งแม่น้ำโขงซึ่งตัวนายวิเชียนผู้ก่อเหตุเนี่ย
เขาไม่ปกตินะคะมีอาการทางจิตก่อนเกิดเหตุเนี่ยดื่มเหล้าจนเมาเลย
แล้วก็เดินไปที่บ้านของนายสุริยะที่อยู่ตรงข้ามกันตอนนั้นเนี่ย
นายสุริยะกำลังก่อสร้างคือทำห้องน้ำอยู่หลังบ้าน
นายวิเชียนก็ถือมีดแล้วก็ตรงไปหาเอามีดฟันที่หัวเลยนะคะ
นายสุริยะเนี่ยล้มลงหลังจากนั้นนายวิเชียนสับศีรษะ
จนคอขาดแล้วก็หิ้วศีรษะของนายสุริยะใส่ตระก้าหน้ารถมอเตอร์ไซค์
โยนทิ้งที่ริมแม่น้ำโขงที่ตำบลโพนแพง
ห่างจากบ้านผู้ตายประมาณสามกิโล
ทีนี้พอโยนหัวทิ้งน้ำโขงเสร็จเรียบร้อยแล้วนายวิเชียนก็ขี่มอเตอร์ไซค์
กลับมามามอบตัวที่โรงพักมีมีดพระอยู่ในตะกร้าหน้ารถมอเตอร์ไซค์
ก็ ตำรวจรวมถึงกู้ภัยมูลนิธิสว่างคงคาศรีวิไลบึงกาฬเนี่ยนะคะ
ก็ต้องไปค้นหา ศีรษะของนายสุริยะในแม่น้ำโขงทีนี้ตอนไปค้นเนี่ยครับ
ก็เจอศีรษะของนายสุริยะเนี่ยถูกทิ้งอยู่ในแม่น้ำโขง
ห่างจากตลิ่งประมาณสองร้อยเมตรก็ต้องนำศีรษะขึ้นมา
แล้วก็ให้กับโรงพยาบาลรัตนวาปีนำศีรษะกลับไปต่อกับศพให้สมบูรณ์
จะได้ประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ ทีนี้ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ย ครับ
ประวัติเนี่ยคุณผู้ชมดูหน่อยเขาเคยต้องคดีพยายามฆ่า
จะพ้นโทษมาตอนปีหกสองนะพอพ้นโทษออกมาแล้วเนี่ย
ก็มาอยู่บ้านกับพี่สาวทีนี้เริ่มมีอาการทางจิตแล้วค่ะ
ญาติก็พาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลจิตเวชที่เลยหลังจากนั้นเนี่ย
ทางโรงพยาบาลเขาก็โอนให้มาเป็นผู้ป่วยอยู่ในการดูแลของโรงพยาบาลรัตนวาปี
แต่ว่าตัวนายวิเชียนะคุณไม่ได้กินยาไงไม่ยอมไปรับยาจากโรงพยาบาลรัตนวาปี
ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเนี่ยพอขาดยาก็เลยกลายมาเป็นก่อเหตุสลดแบบนี้นะคะ ครับ
ทีนี้หลังจากที่คุมตัวนายวิเชียนแล้วเนี่ยทางพันตำรวจเอกกฤติเดช
ปทุมมาพัฒนานนท์ผู้กำกับสภรัตนวาปีเนี่ย
ก็บอกนะคะว่าทั้งวันที่คุมตัวอยู่เนี่ยนะ นักข่าวก็ถามว่ามีญาติของนายวิเชียรเนี่ย
เยี่ยมไหมซึ่งผู้กำกับบอกว่าไม่มีไม่มีญาติมาเยี่ยม
แล้วนักข่าวก็ถามต่ออาการนายวิเชียรเนี่ยดูเขาดูเขาสลดกับสิ่งที่ทำไหม
ผู้กำกับบอกแบบนี้ค่ะนายวิเชียนไม่ได้สะทกสถานกับสิ่งที่ทำ
ยังกินข้าวได้ตามปกติ ส่วนเรื่องของการจะทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ย
ต้องดูสภาพแวดล้อมต้องดูอารมณ์ของชาวบ้านในพื้นที่ก่อน
ว่าจะสามารถทำแผนได้ไหมเพราะว่าตอนนี้อารมณ์ของชาวบ้านคือแค้นนายวิเชียนมากอะ
ว่าทำไมถึงมาก่อเหตุสลดแบบนี้
แล้วก็ชาวบ้านก็ยังหวาดระแวงอยู่นะยังภาวะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้อยู่นะ
ใช่ค่ะแล้วก็ผู้กำกับบอกด้วยบอกว่าเดี๋ยวจะนำตัวนายวิเชียนเนี่ยนะ
ไปฝากขังต่อสารจังหวัดหนองคายภายในวันนี้
ส่วนทางด้านศพของผู้ตายเนี่ยครอบครัวก็ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าเลยค่ะคุณผู้ชม
ภรรยาของผู้ตายบอกนะบอกว่าขอให้สามีไปอยู่ในพบภูมิที่ดี
ไม่ต้องห่วงลูกหลานทางนี้ทุกคนอยู่กันได้

ว่าสภาพศพสุดท้ายก็เป็นสภาพศพที่สมบูรณ์แล้วนะ

ภรรยาบอกอีกด้วยนะบอกว่าเรื่องหนี้สิน
ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวจะหาเงินชดใช้เอง
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ฝากบอกไปทางตำรวจเนี่ย
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุ

เพราะว่าพฤติการเนี่ยโหดเยี่ยมจริงนะคะ